เรื่องของน้ำผุดคุณผู้ชม มาอีก น้ำผุด
มาจากแหล่งน้ำที่มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่คราวนี้ น้ำผุดพุดพุดออกมาเลย ชาวบ้านเลยแบบไม่รอช้าเอาขวดเนี่ย ไปตัก กะว่าจะเอามาดื่มเอามากินเอามาอาบเพื่อความเป็นสิริมงคล จริงแท้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันในข่าวนี้เลยจ้ะเคยได้ยินแต่น้ำลดตอผุด อันนี้น้ำผุดเลย เออ เออ ค่ะ อืม
ไปกันค่ะไปที่ร่องน้ำผุดตามธรรมชาติที่อยู่ภายในหมู่บ้านแหลมทองหมู่สามตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้
คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแหละแหล่งน้ำน้อยๆไหลๆเอื่อยๆมานี่นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นร่องน้ำผุดตามธรรมชาติที่เมื่อก่อนเนี่ยนะมันแห้งขอดเลยแต่เกิดจากแรงอธิษฐาน
ก็เลยทำให้มีน้ำผุดมาแบบนี้ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเกิดจากแรงอธิษฐานเหรอ ถูกต้อง
โดยชาวบ้านผู้ที่พบร่องน้ำผุดเป็นคนแรกนะคะก็คือคุณยายปันหลวงพินิษฐ์
คุณยายบอกว่าคุณยายเข้ามาหาเศษกิ่งไม้จะเอาไปทำฟืนเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แน่นอนพอเดินเข้ามาในป่าปุ๊บก็เจอร่องน้ำอยู่ภายในป่าแต่ร่องน้ำมันไม่มีน้ำอะ มันแห้งอะ อ่า
คุณยายก็อธิษฐานว่าเอ้ยขอให้มีน้ำกินบริเวณร่องน้ำนี้หน่อย
แล้วก็ขอให้เป็นน้ำอมริตศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถอะเจ้าพระคุณเอ้ยครับ
อธิษฐานไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมคุณยายก็ออกหาฟืนต่อไป
วันรุ่งขึ้นคุณยายก็กลับมาหาฟืนบริเวณนี้อีก
ปรากฏว่าจุดเก่าจุดเดิมที่เคยอธิษฐานเอาไว้
จากร่องน้ำที่แห้งขอดกลับมีน้ำออกมาค่ะ
คุณยายตกออกตกใจเมื่อวานนี้ยังแห้งอยู่เลย
วันนี้มีน้ำผุดออกมาแล้วเฮ้ยหรือจะเป็นไปตามที่คุณยายอธิษฐานขอพรเอาไว้
ก็เลยไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ไปบอกกล่าวชาวบ้านค่ะ
ชาวบ้านก็เลยแห่แหนมาดูไม่ได้มามือเปล่า นี่ค่ะ ยังไง โอ้
เอาทูบมาด้วยเออเอาขวดน้ำมาด้วยมากราบไหว้ขอพร
แล้วก็มีคนขายลอตเตอรี่มาบริการถึงที่
โอ้โหครบถ้วนเลยทีเดียวแม้เรียกว่าเป็นชั่วข้ามคืน
กลายเป็นแหล่งชุมชนเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลแหลมทองบอกนะคะว่า
มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วที่สำคัญนะคือได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบแล้วด้วย
บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานมาเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจหน่อยเถอะ
ว่ามันเป็นอันตรายไหมมันจะมีผลต่อสุขภาพร่างกายหรือเปล่า
เพราะว่าก็มีชาวบ้านที่เชื่อว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
บางคนก็อาจจะเอาไปดื่มไปกินไปทาไปอาบก็แล้วแต่
แต่ผู้ใหญ่บ้านในฐานะผู้นำชุมชนก็เป็นห่วงเป็นใยก็เลยฝากหน่วยงานตรงนี้ดูแล
แล้วก็ยังมีป้ายด้วยนะป้ายเตือนเอาไว้นะคะว่าไม่ให้ใครเนี่ยนะเอาไปดื่มเอาไปกิน
นี่ไงระวังนะอย่านำน้ำไปดื่ม
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการตรวจสอบอยู่ก็เป็นการทำหน้าที่นะเป็นการเตือนกันแต่เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นเรื่องของความเชื่ออยู่วันยันค่ำนะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนว่าแหล่งน้ำนี้เหมาะสมแก่การเอาไปดื่มเอาไปรับประทานหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องรอการตรวจสอบก่อนมันเป็นน้ำที่ยังไม่รู้ต้นสายไปเหตุมายังไงมันผุดมาจากไหนอันตรายหรือเปล่ามีสารเคมีอะไรเจอป้นไหมเดี๋ยวมันจะเจ็บป่วยหนักกว่าเดิมอันนี้จะลำบากนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะนะยังไงก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยอย่างน้ำที่มันผุดออกมาบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำอะไรมันมาจากตรงไหนเพราะฉะนั้นแล้วหาที่มาที่ไปของมันก่อนดีกว่าก่อนที่คุณจะเอาไปดื่มไปอาบไปทาเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมีสารปนเป็นปนเปื้อนเนี่ยเป็นโรคเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยลำบากอีกนะคะ
พูดหลายรอบแล้ว ดิฉันก็ขอดื่มกันแล้วกันนะคะ พูดจนคอแห้งแล้วค่ะคุณ